ดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องของครูกับโรงเรียน
ถ้ามันเป็นข่าวออกมาก็จะเป็นเรื่องของเด็กถูกทำโทษ
แล้วพ่อบอกว่าเฮ้ยทำโทษกันแบบนี้ได้เหรอ
ตีจนก้นลูกเนี่ยเป็นรอยไม้เรียวแบบแดงแต่เราต้องเบลอไว้นะ

แต่ภาพนี่คือเป็นรอยไม้เรียวแดงเลยคุณผู้ชม
ถามใจคุณผู้ชมหน่อยครับคุณผู้ชมที่เป็นผู้ปกครอง
แล้วอยู่เห็นลูกถูกครูที่โรงเรียนลงโทษแบบนี้
คุณจะเจ็บกว่าลูกขนาดไหน ใช่แล้วไม่รู้โดนกี่ทีด้วย
พ่อบอกโอ้โหส่งภาพนี้เข้าไปในกรุ๊ปไลน์ผู้ปกครองถามครูถามผอ.
แล้วไม่มีใครตอบก็เลยต้องมาขอร้องสื่อค่ะ
สิบตรีสุริยันจันคำค่ะอายุสามสิบสี่ปีค่ะอยู่ที่จังหวัดเชียงราย
เป็นพ่อของน้องวัยเก้าขวบเป็นนักเรียนปสามของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะที่เชียงราย
พ่อร้องสื่อและให้ดูว่าลูกก้นตัวเองเป็นแบบนี้

พ่อบอกว่าลูกชายถูกผอโรงเรียนเนี่ยใช้ไม้เรียวเคี่ยน

เหตุเกิดตั้งแต่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา
คุณพ่อบอกว่าตอนเย็นเรียกลูกไปอาบน้ำ

ทำไมก้นถึงมีรอยแดงเป็นทางยาวแบบนี้
ลูกเล่าให้ฟังบอกว่าคือตอนนั้นกำลังจะแปลงฟัน
มีรุ่นพี่ไปก่อกวนก็เลยแกล้งพึ่มพำเบาว่า
เดี๋ยวถ้ากวนอีกจะเอาน้ำสาดนะจากนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าใครไปฟ้องผอ.
ลูกเล่านะคะว่าผอเนี่ยคือเหมือนกับมาแล้วมาลากตัวลูกออกมา
แล้วถามว่าแกล้งทำไมแกล้งรุ่นพี่เหรอ
ถูกตบหัวหนึ่งครั้งลูกยืนยันว่าไม่ได้ทำ
แต่พอไม่ฟังเอาไม้เรียวมาฟาดเข้าอย่างแรงจนกลายเป็นรอยแบบนั้น
พ่อก็เลยถ่ายรูปเนี่ยบาดแผลที่ก้นของลูกชายเข้ากรุ๊ปไลน์ของกลุ่มผู้ปกครอง
ซึ่งในกลุ่มก็จะมีทั้งครูประจำชั้นมีผอและมีผู้ปกครองรวมกว่า สี่สิบ คน
ผ่านไปสามวันก็ยังไม่มีใครมาให้คำตอบเรื่องนี้
ยอมรับว่าลูกชายอาจจะดื้อแต่อยากรู้เหตุผลทำไมต้องลงโทษหนักขนาดนี้ค่ะ ครับ มะเร็งนะครับ ผมไปครับลูกที่โรงเรียนเนาะ ปิกมาก็เอาลูกอาบน้ำ เพื่อลูกแก้ผ้าก็เห็นไป
ตั้งแต่วันศุกร์ตั้งแต่ถามมาก็ยังไม่ได้คำตอบจากคณะครูนะครับ
อันนี้ฟังทางฝั่งของพ่อแล้วนะคุณบุ๊ค
พ่อช้ำใจนะอยากจะหาคำตอบให้ได้

แต่เราก็ต้องฟังทางฝั่งของพอบ้างนะ

ที่ถูกระบุนะคะว่าเป็นคนทำร้ายน้องเนี่ยคือคุณธัญญะเนียมแตงค่ะ
พอธัญญาท่านบอกว่าวันเกิดเหตุมีนิทรรศการแล้วก็กำลังสอน
มีเทศกาลการเรียนการสอนกับคณะครู
มีประธานนักเรียนพารุ่นน้องคนหนึ่งร้องไห้วิ่งเข้ามาหา
สอบถามได้ความว่าน้องคนนี้เนี่ยทำหน้าที่ดูแลเรื่องอนามัย
ให้คำแนะนำกับเด็กปสามในการแปลงฟัน
แต่ไปถูกน้องคนที่บอกว่าถูกตีเนี่ยไม่ยอมแปลงฟันค่ะ
แล้วพอรุ่นพี่เข้าไปเตือนก็ส่งเสียงกรี๊ดดัง

ผอบอกว่าเป็นแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
ก็เลยขี่รถไปหาน้องคนนี้แหละที่บอกว่าถูกทำร้ายโดนตีเนี่ยนะคะ
เอามือโน้มคอน้องขึ้นรถไปคุยที่ห้อง
ผมไม่ได้ใช้มือตบหัวเด็กตามที่เด็กบอกนะ
แล้วก็มีการสอบถามข้อเท็จจริงอบรมตามขั้นตอน

ก็เลยลงโทษด้วยการตีก้นเบาไปสองครั้ง
ยืนยันว่าตีเบาๆแต่เด็กอาจจะเป็นคนผิวขาวหรือเปล่า

ยืนยันไม่ได้ตั้งใจทำรุนแรงกับเด็กค่ะ

พอบอกโอ้ผมภารกิจเยอะแยะเต็มไปหมดงานเยอะ
แต่พอผมเปิดไปเห็นผมก็โทรกลับทันทีเลยนะ
อะลองฟังเสียงท่านผอหน่อยค่ะ
น้องน้ำหวานก็ไปคุมเวรป

เด็กชายสิงเบลก็มีพฤติกรรมเหมือนเดิมอีก
ก็คือ ก้าวร้าวรุนแรง กระทืบเท้าร้องกรี๊ดลั่นหมดเลย

เด็กไปสื่อกับผู้ปกครองผิด
ผมก็โน้มคอไอ้โน้มหัวลงมาปะขึ้นรถมา
มาที่ห้องสำนักงานน้องน้ำหวานก็มาด้วย
น้องขวัญนั่งรออยู่ตรงนี้แล้วก็อบรม
ใช่ลงโทษแบบใช้อารมณ์คือเราอบรมเขาว่าต้องการให้เขาเป็นเด็กดี
ออกสู่สังคมได้แล้วก็เพื่อนๆยอมรับ
ท่านผอบอกว่าไปชี้แจงพูดคุยกับผู้ปกครองแล้วก็ขอโทษแล้วด้วยนะคะ
ต้องพูดคุยกับผู้ปกครองนะฮะ